คืออย่างนี้กู้ภัยเขากำลังขับรถกู้ภัยไปทำงาน

กู้ภัยเอาล่ะรวบรวมความกล้าใจดีสู้เสือ
ตาข้างหนึ่งแล้วก็ไปเปิดประตูแง้มออก

มาแล้ว โอ้คนกายร้อยยังเลย ฮึฮึ คิดอยู่เร็วเว้ย เออ เลยที่มาเร็ว ฮึ เฮ้ยลงเร็วลงเร็วลงเร็ว
นี่ลำบากเย็น โอ้โหดิ ยัง
อยากนอนอยากนอนเปรย์นะ

คือตอนแรกเนี่ยตอนที่เขาขับรถออกไปเนี่ย

ตอนแรกกุกกักกุกกักเหมือนโดนผีหลอกอะค่ะ

ใจดีสู้เสือจอดรถเลยค่ะเปิดลงมาดูนั่นน่ะลงมาแล้ว ตัวเงินตัวทองมันไปนอนอยู่ที่เปรย์คนป่วย
แบบนี้ค่ะเขาก็หัวเราะกันนะฮากันยกใหญ่ฮากันเข้าไปค่ะ

เห็นจะได้นะคะมันไปติดอยู่ที่เปรย์ผู้ป่วย
แบบนั้นนะคะโผล่มาตอนแรกเนี่ย

เขาถ่ายเอาไว้นะคะพี่กู้ภัยเล่าให้เราฟัง

คืนวันที่ยี่สิบสองเอากลางคืนด้วยสิ

หันไปดูไม่มีใครอะแล้ว

ตัดสินใจขับรถต่อสักพักหนึ่งเอาอีกแล้วกุกกักกุกกักกุกกักดังขึ้นมาอีกแล้ว
แถมมันดังกว่าตอนแรกด้วยฮะคราวนี้แหละต่างคนต่างขนแขนสแตนอัพแล้วค่ะ
ขนหัวลุกเลยค่ะคิดในใจผีหลอกแน่มันใช่แน่มันเป็นอะไรที่พูดยาก
เป็นผีแน่ จอดรถข้างทางเลยค่ะกลั้นหายใจสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดลึก
เอามือกุมพระเอาไว้นะฮะแล้วลงไปพิสูจน์หาที่มาของเสียงให้มันรู้กันไป
รู้ดำรู้แดงเลยว่าคืออะไรกันแน่ตัดสินใจค่ะคุณผู้ชม
เปิดปุ๊บเจอปั๊บเลยค่ะตัวเงินตัวทองมันมุดอยู่ใต้เตียงคนไข้แบบนี้นะคะ
ไอ้ที่กลัวกลัวกันเนี่ยตอนนี้หัวเราะลั่นกากเลยนะคะ
เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนความรู้สึกเลยค่ะรถกู้ภัยคันนี้ฟังมาถึงตอนนี้แล้ว
หลายคนคุณก๊อฟไม่ต้องหันมามองค้อนอยากรู้เลขทะเบียนใช่ไหม
ตัดให้หน่อย นหนูขอไข่เก้าสองห้ากระบี่เป็นรถตู้กู้ชีพที่ผ่านสมรภูมิมาแล้วหลายสนาม
สังเกตดีดีนะคะคุณ สภาพด้านหน้ารถสีมันเริ่มกระเทาะออกแล้วนะ
ล่าสุดคงมีกู้ภัยเอามือไปจับตัวเงินตัวทองมาแล้วนะคะแล้วก็เอามันไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติด้วยนะคะ